คุณผู้ชมครับคดีที่ตำรวจไปเจอศพของผู้ชายสักลายเต็มตัวเลยนะ
ถูกทิ้งไว้ในป่าละเมาะที่จังหวัดกาญจนบุรี
เขานี่ตายมาแล้วเกือบเจ็ดวันได้คุณผู้ชม
คนร้ายที่แท้เป็นเพื่อนกันฮะ
ปมสังหารน่าจะมาจากการซื้อปืนด้วยกันหุ้นกันว่างั้นเถอะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดครับเป็นหลักฐานสำคัญ
มัดตัวนายสิทธิ์ชัยม่วงแก้วหรือว่าเก่งจงเจริญ
นั่นแหละครับไปกับรถคันนั้นนะฮะไปกับรถปิกอัพเมื่อกี้
เก่งจงเจริญเนี่ยนะฮะอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
ตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีคุมตัวนายสิทธิ์ชัย
มาสอบเค้นครับเพราะเชื่อเหลือเกินว่า
น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีที่รับจ้าง
ขออภัยครับคดีที่ตำรวจรับแจ้งมา
ผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายไม่ทราบชื่อรอยสักเต็มตัวเลยนะ

ทิ้งศพอยู่ที่ป่าละเมาะริมทาง
ใกล้กับที่ทิ้งขยะร้างในพื้นที่หมู่แปดอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ใกล้กับสุสานวัดยวนนะครับ

ตำรวจตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบร่องรอยการต่อสู้แล้วก็พบบาดแผล
เป็นรูคล้ายถูกยิงครับนะครับบริเวณท้อง
ต่อมาตำรวจทราบว่าผู้เสียชีวิตคือนายวายุหรือว่ากัสจีนพาณิชย์

ตำรวจสอบพยานที่อยู่กับนายวายุนะครับก่อนเกิดเหตุ

มีรถกระบะนิสสันนาวาร่าแบบแคปนะสีเงิน
ทะเบียนจังหวัดกาญจนบุรีนี่แหละมารับวายุไป
สอดคล้องกับข้อมูลจากกล้องวงจรปิดที่สามแยกคุณผู้ชมนะครับ
ก่อนถึงจุดที่รับนายวายุประมาณสองร้อยเมตร
ในกล้องเนี่ยจะเห็นว่ารถกระบะคันดังกล่าวแล่นผ่านกล้องวงจรปิด

ชิดขอบทางด้านซ้ายคาดว่าน่าจะเป็นรถคัน
ที่ไปรับนายวายุคันนี้ฮะ
ในคืนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมประมาณ สามทุ่มสิบเจ็ด นาที
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปที่พันตำรวจเอกสุรยุทธ์เมฆบังกรครับ
ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี
เปิดเผยบอกว่า นายสิทธิ์ชัยหรือว่านายเก่งเนี่ย
ยังไม่รับสารภาพนะตำรวจอยู่ระหว่างสอบสวนครับ
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานส่วนแรงจูงใจตอนเย็นผมก็ ยังวิ่งรถอยู่แถวเนี้ย
ทราบว่าก่อน เกิด เหตุนาย สิทธิ์ชัยกับ นายวายุ เนี่ย ที่ ดูนู่นดูนี่ก็ไม่ได้สังเกตอะไร
ร่วมกันหุ้นกันซื้อปืนนะครับจากเพจออนไลน์ราคา หมื่นห้าพัน
วายุออก เจ็ดพัน สิทธิ์ชัยออก แปดพัน
แต่สาเหตุที่วายุถูกยิงน่าจะมาจาก
ทั้งสองคนมีปัญหาอะไรกันที่ตกลงกันไม่ได้นี่แหละ
จึงนัดมาเคลียร์กันที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็คาดว่าสิทธิ์ชัยเนี่ยจะยิงนายวายุ
จนเสียชีวิตแล้วก็หนีไปครับ